สนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา มีอยู่ใน เอส ยี่สิบหก Progress Go สูตรใหม่
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณที่เรียกว่าแดนประหาร
โทษประหารชีวิตยังไม่ได้ถือว่าศูนย์หายไปแต่อย่างใด

วันนี้เราจะตีแสกหน้าเรื่องของโทษประหารชีวิต
ที่เราไม่ได้เห็นโทษประหารชีวิตมานานเกือบจะสิบปีแล้ว
แต่วันนี้กลับมาคุยกันเพราะว่ามีข่าวจากกรมราชธรรมว่ามีการประหารชีวิต
นักโทษที่เป็นคดีอุกชะกัน
คุณนิวท่านผู้ชมครับ
เห็นด้วยกับโทษประหารชีวิตไหม

เอานักโทษไปประหาร

การประหารก็จะใช้ดาบลำ

แล้วก็กระทืบเท้าฟันไปด้านข้างหลัง
คอขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูด

ของประเทศไทยมีมาแต่โบราณแล้ว แต่ถ้าเริ่มนับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อเกือบร้อยปีที่แล้วเป็นการประหารโดยการยิงเป้า
ใช้จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณนิว

มีสามร้อยสิบเก้าคนทั้งชายและหญิง

มีประหารสามลายเลยยิงเป้า

รอดสูงเนินชาวโคราช

และเรียกค่าไถ่เมื่อไม่ได้ก็ฆ่าเด็ก

ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ

จนกระทั่งนักโทษเพชรฆาต
ยิงนักโทษเนี่ยผู้หญิงคนนั้นน่ะ

ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเอากลับไป

คืออีกสิบห้านัดถึงจะขาดใจตาย

ประเทศไทยเนี่ยผ่านมาเก้าปีแล้ว

กฎของการประหารนี่เปลี่ยนไป
ใช้การฉีดยา
ผมมีโอกาสเข้าไปที่
แดนประหารบางขวางแดนสิบเอ็ด

ทุกคนมีโทษประหารเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง
แต่เมื่อได้รับแล้วว่า

ไปไว้ที่สาลาเย็นใจ
สาราเย็นใจเป็นสาราที่ให้สั่งเสีย

อยากจะกินสเต็กกินข้าวน้ำพริกปลาทูให้กิน

เดินเข้าไปในแดนประหารในห้องประหาร

มีหกคนใช้วิธีการฉีดยาคือ
ตั้งแต่ปีสี่หกนี้เลิกการยิงเป้าใช้วิธีการฉีดยา

เข็มแรกเป็นยานอนหลับ
เข็มที่สองเป็นยาคลายกล้ามเนื้อ
เข็มที่สามเป็นยาหยุดหัวใจ

ทั้งสามเข็มนั้นจะมีเพชรฆาตสามคน
ทั้งสามคนนั้นก็จะไม่รู้ตัวหรอกครับว่าจะฉีดเข็มไหน

ก่อนที่จะเข้าไปตรงนี้เขาจะเข้าไปห้องพิธีทางศาสนา
ถ้าเป็นมุสลิมก็จะให้ละหมาด

นิมนต์หลวงพ่อที่วัดบางแพรกใต้

มามาเทศนากฎแห่งกรรม ค่ะ
เมื่อมาเทศนากฎแห่งกรรมนักโทษประหารก็จะน้ำตาไหลพลากแล้วครับ

แต่การประหารโดยการฉีดยานั้น
ถือว่าเป็นการที่ทรมานน้อยนะครับคุณนิวครับ
คือบางคนอาจจะมองว่าภาพแห่งความโหดร้ายมันอาจจะหายไป
แต่การที่เปลี่ยนมาเป็นการฉีดยาเนี่ยมันทำให้ดูแล้วเนี่ย
มันลดความหดร้ายลงอย่างนั้นหรือเปล่าคะ?

เพราะว่าจริงนั้นปรากฏว่า

สมัยก่อนบอกว่าโอ๊ยโทษประหาร

ผ่านมาเก้าปีซึ่งเราไม่มีโทษประหาร

โดยทางปฏิบัติเนี่ยเมื่อครบสิบปีแล้วไม่ได้ประหารใครก็ถือว่า

ประเทศไทยก็จะถูกจัดไปอยู่ในลำดับของประเทศที่ไม่มีการประหาร
ถือว่าเป็นการให้สิทธิเรื่องของเสรีภาพ
กระดับสิทธิมนุษยชนอีกระดับหนึ่ง
แต่นี่มันเก้าปีมาแล้วอีกนิดเดียวอีกสิบสี่เดือนเท่านั้น

แต่คุณนิวครับต้องทราบซะก่อนว่าโทษทาง ที่มีนามกฎหมายเราเนี่ยมีที่เรียกว่าโทษปรับ กฎหมาย

ลิบทรัพย์ กักขังตัว จำคุก สูงสุดคือประหารชีวิต และ
นักโทษคนนี้เอาละเราคงไม่ต้องบอกนามสกุลชื่อก็คือนายธีรศักดิ์
อายุอนามก็ ยี่สิบหก ปีณวันที่ก่อเหตุนั้นอายุ สิบเก้า ปีนะครับเป็นชาวเมืองตรัง
ก็เข้าไปเนี่ยแทงนะเพื่อปล้นเอาไอโฟนโทรศัพท์กับเงิน สองพันบาท
กับเด็กนักเรียนนะครับ แทงเข้าไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ แผล นะฮะในสวนสาธารณะที่เมืองตรัง
จนกระทั่งเสียชีวิตยังแทงซ้ำจนกระทั่งชาวบ้านตะโกนบอกตำรวจมาตำรวจมาจึงหยุด
อืมนี่ยี่สิบสี่แผลไป เต็ม รวมทั้งสองคนเนี่ย มีก่อเหตุเนี่ยสองคน

คนหนึ่งยังหนีไปยังตามจับอยู่คนนี้เนี่ยสารได้ตัดสินคือก่อเหตุเมื่อปี๕๕
จนถึงปีหกหนึ่งเข้าใจว่าโทษทางหนักเนี่ยคือประหารชีวิตเขาต้องสู้ถึง ดีกา
เป็นหลักเลยครับท่านผู้ชมครับว่าถ้าเกิดเป็นโทษหนักเนี่ยก็ต้องสู้ถึงดีกา
ท้ายสุดเนี่ยชั้นต้นประหาร อุทธรณ์ประหาร ดีกาก็ยืนประหาร
ค่ะ นักโทษคนนี้เองก็มีความผิดเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดครอบครองกัญชาและอาวุธปืน

คือเห็นว่าก่อคดีอุกชะกัน นอกจากนั้นคดีอุกชะกันแล้วยังทำผิดซ้ำซาก ค่ะ

ค่ะ เป็นเหตุผลที่ทำให้โดนประหารชีวิตในวันนี้ไหมคะ?
ก็คงจะยืนครับก็คงจะสู้ด้วยนะฮะ
สารท่านคงยืนว่าให้ประหารชีวิต
แต่อย่าลืมนะครับว่าในอดีตเนี่ยนะคุณนิวครับ
มีผู้โดนโทษประหารแต่รอดออกมา
หรือป่าหล่อ ที่อยู่ในคุกบางขวาง

เหตุที่อยู่สิบเก้าปีคุณนิวต้องเข้าใจนะครับ
ว่าเวลาการต่อสู้ทางคดีเนี่ย

ก็อาจจะมีการอุทธรณ์ดีกาซึ่งใช้เวลานาน
อกจากนั้นแล้วยังมีอีกหลายคดี
แต่โทษหนักสุดก็ประหารชีวิต
ปาโลใช้ชีวิตอยู่ในคุกถึงสิบเก้าปี นะครับ

แพทย์หญิง พัสพร เมียเอาไปหั่น

ติดอยู่ในคุกสิบปีเจ็ดเดือน

เช่นกันครับสิบสามปีเก้าเดือน

คนนี้ต้องจำได้เพราะไม่นานนี้เอง

มันคืออะไรที่เรา

นี่เขาโดนโทษประหารแต่เขากลับติดคุก
แค่ไม่นานได้กลับมาใช้ชีวิตได้

ปีที่รอคอยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าค่ะ
โทษประหารชีวิตอย่างนักโทษดังสี่คนนั้น
ปาลอหมอเสริมหมอวิสุทธิ์นะฮะ

ฆ่าคนโดยไตรตรอง
หรือฆ่าใครเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่

ประหารชีวิตหลุดออกมาได้ยังไง
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง อันนี้น่าสนใจงั้นพักสักครู่เดียวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันเรื่อง

ถ้าหากว่าคนที่ทำผิดโดนโทษประหารแล้ว

เหมือนไม่ผิดอะไรเหมือนได้ลดหย่อนโทษ

สังคมแตกแยกออกความคิดในเรื่องนี้
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการประหารดีแล้ว
สมควรเอาไปประหารมันทำเลวทำร้าย

จะได้เป็นอุทาหรณ์จะได้ให้คนเห็นว่า

โอ้โหกระบวนการยุติธรรม
ไม่รู้ว่ามีการยัดไส้หรือเปล่า

เพราะเราเป็นชาวพุทธไปฆ่าเอาชีวิต
ท่านผู้ชมครับจะสังเกตได้ว่าเก้าปี

มีโทษประหารแต่ไม่ได้เอาไปประหาร

เพราะอะไรครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม

โดยโทษประหารชีวิตนั่นมักจะขอชีวิต

นับจากที่มีคำพิพากษา

ร้อยขอชีวิตโดยใช้มาตราสองหกสองปวิอาญาผ่านรัฐมนตรียุติธรรมนะครับเพื่อจะขอชีวิต นั่นก็คือขอให้มีการทุเลาโทษการประหารชีวิตอย่างนั้นไหมคะ ใช่ครับคือทุเลาการ

คือไม่ให้ฆ่า ดังนั้นถามว่ามี การให้อภัยไหม
ไม่มีครับแปลกไหมครับ
ก็ไม่มีให้ครับแต่ก็ไม่ได้ยกคำร้อง
คือไม่ได้ทั้งให้แล้วก็ไม่ได้ให้ยกคำร้องด้วย
ดังนั้นเก้าปีมากรมราชธรรมก็ถือว่าไม่ก้าวล่วงพระราชอำนาจ
ก็ไม่ได้ ทำการประหาร ใครนะฮะ ดังนั้น เมื่อมีการประหารขึ้นมาเนี่ย มีการ ประหารชีวิต
คนที่ค่ะก็ต้องมาดูครับว่าตรงนี้ครับคุณนิวครับ
คนที่ติดน้อยที่สุดกับหมอวิสุทธิ์นี่แหละครับนะฮะโทษประหารชีวิตนะครับ
ติดไปสิบปีเจ็ดเดือนเองสิบปีเจ็ดเดือนเพราะอะไรครับ
ผมจะนับโทษให้ฟังนะฮะ การประหารชีวิตคือโทษที่หนักที่สุด
เมื่อมีการอภัยโทษนะผมต้องพูดเสียก่อนนะ
ไม่มีใครรู้ว่าจะมีเมื่อไหร่นะฮะ
การอภัยโทษเมื่อมีในใน วันต่างๆซึ่งเป็นวันที่สำคัญนะฮะ
ตามธรรมเนียมของเรานะก็ถือว่าชีวิตคนเนี่ยคุณ
คุณนิวคิดว่าชีวิตปล่อยนกปล่อยกาเนี่ย
ชีวิตคนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
เป็นกุศลครั้ง ใหญ่ เหมือนกัน การให้ ชีวิตคนเนี่ย นะคะเป็น กุศลครั้งใหญ่นะฮะทีนี้
ประหารชีวิตนะเมื่อมีอภัยโทษ
ก็จะลดเหลือ อืม ก็จะลดมาเหลือจำคุกตลอดชีวิต
คือหมายความว่าประหารปุ๊บจะลดมาเหลือจำคุกตลอดชีวิตเลย
ในครั้งในครั้งที่มีการอภัยหนึ่งครั้ง
และในครั้งเดียวกันนะครับจะลดไปเป็นห้าสิบปี
มันเหมือนหมายความว่าจากประหารชีวิตก็ติดแค่ห้าสิบปีเลย

นอกจากนั้นแล้วในการในการห้าสิบปีเนี่ยเมื่อมีอภัยโทษเนี่ย
ก็จะได้เป็นชั้นเขาต้องดูชั้นของนักโทษ
เมื่อชั้นของนักโทษเนี่ยทุกหกเดือนเขาจะมีการปรับชั้น
ก็จากชั้นกลางก็จะเป็นชั้นดีนะ
ลดจากห้าสิบปีหนึ่งในห้า

คือโดยปกติชั้นดีจะได้รับอภัยโทษ๑ใน๔
ก็หมายความว่า สี่ ปีลดปีแล้วครับ

ซึ่งโทษประหารนี่ซั่วโทษเกี่ยวกับชีวิต

ซึ่งต้องนานกว่านะครับโทษยาเสพติด
ดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนี่หมายถึงโทษทั่วไป

ก็หมายความว่าถ้าห้าสิบปีนะครับ

ลดอีกเพราะว่าฉันเป็นชั้นดีมากแล้ว

อันนี้ก็ลดในหนึ่งในสี่ก็พูดง่ายว่า

เอาอีกชั้นเยี่ยมมีอภัยอีกนะ
คนอื่นก็ได้หนึ่งในสองเพราะเป็นชั้นเยี่ยม

ขั้นตอนในการ นับจากประหารชีวิตเนี่ย
มีอภัยโทษหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง

โทษจากประหารชีวิตเนี่ยจะหล่นตุ๊บออกได้เลยครับ

นั้นว่าในประวัติมีอภัยโทษอย่างไร

ในอดีตมาผมคงไม่ต้องไปพูดถึงสองสี่

นักโทษถูกประหารโดยการยิงเป้าครั้งแรก

ถ้านับเอายุคปัจจุบัน

คุณนิวดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ผมนับยี่สิบปีมีแปดครั้งครับ

นักโทษประหารต้องการแค่ห้าครั้งครับ

ค่ะต้องประพฤติตัวให้ดีด้วยจะได้เลื่อนชั้นด้วย ครับ

แต่เนื่องจากเป็นโทษเกี่ยวกับชีวิต
เขาก็เลยให้ขยับไปชั้นหนึ่งเป็นลดหนึ่งในสาม

ติตั้งแต่สามสิบถึงสี่สิบเก้านี่ยี่สิบปีเนี่ย

พูดง่ายว่าสามปีมีครั้งได้ไหม

ปีสามห้าถึงสามเก้านี่สี่ปีนะครับที่ไม่มี ค่ะ

แต่บทจะมีในสามสิบมีครับ
มีครับเว้นไปปีนี้สามสาม
มีอีกแล้วครับเว้นไปอีกปีสามห้ามีอีกแล้วครับ ดังนั้นคุณนิวที่พูดถูกแล้วครับคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะมีเมื่อไหร่
เดาไม่ได้ดังนั้นจังหวะชีวิต แม้กระทั่งอยู่ในคุกยังต้องอาศัยจังหวะชีวิต
ถ้ากลับไปติดช่วงนี้ก็ยังดีหน่อยทำตัวดีได้ลดเยอะเพราะว่ามีอภัยมากขึ้น
สังเกตดูสิบปีตั้งแต่ห้าสิบถึงห้าเก้าสังเกตนะฮะห้าสิบมีครับห้าสามเว้นไปสามปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้าสามมีห้าสี่มีห้าห้ามี สามปีมีเลยนะครับมีทุกปี โอ้ต่อเนื่องสามปี
คือคนไม่เข้าใจคิดว่าการอภัยโทษนั้นมีทุกปีไม่ใช่นะครับ เพราะบางปีอย่างที่ผมยกตัวอย่างปีห้าปีไม่มีเลยสักครั้งหนึ่งแล้ว
นะครับแต่ตรงนี้มีทุกปีห้าสามมีห้าสี่มีห้าห้ามีเว้นห้าหกไปไม่มีห้าเจ็ดมีอีกแล้วเว้นห้าแปดไปห้าเก้ามี
แล้ว ก็มี และห้าเก้าเนี่ย มีสองครั้งเลยครับ เพราะฉะนั้นห้าเก้า จังหวะดีครับ

เหมือนผมล่ะครับผมได้รับความกรุณาพระมหากรุณาธิคุณตั้งแต่ปีเข้าไปติดคุกอยู่ในปีห้า
จังหวะปี๕เก้ามีอภัยสองครั้งผมจึงได้โอกาสออกมาใช้ชีวิตข้างนอก

ดังนั้นถ้านับดูสิบปีนี้มีเจ็ดครั้งคุณนิว
ดูความถี่แล้วเนี่ยอยู่เยอะกว่านะคะ
ต้องการแค่ห้าครั้งถ้าเกิดคนที่โดนโทษประหารนับลงมาเนี่ย

แสดงว่าในระหว่างที่รอมันก็เกินเจ็ดปีอยู่แล้ว

ดังนั้นถือว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีลักษณะพิเศษนะฮะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ไว้ชีวิตหรือลดโทษของนักโทษที่กระทำความดี

ยุ่งเกี่ยวได้เข้าไปในเรือนจำ
แล้วก็ยังไปปฏิบัติผิดระเบียบเรือนจำ
ค่ะคือทำตัวเป็นคนดีกลับเนื้อกลับตัว
ครับ ก็สามารถที่จะลดโทษลงมาได้ ทีนี้ลงมาดูสิครับว่า
ปัจจุบันนี้โทษประหารชีวิตในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ค่ะ

หมายถึงว่าหมดทางแล้ว

หมายความว่าอยู่ในขั้นตอนต่อสู้ทาง
อุทธรณ์ก็ดีดีกาก็ดียังไม่สิ้นสุดนะครับ
มีทั้งหมดสามร้อยยี่สิบห้าคนครับ
ค่ะ เป็นชาย สองร้อยสี่สิบห้า เป็นหญิง
แปดสิบ นะครับรวมทั้งหมดกันแล้วเนี่ยคือห้าร้อยยี่สิบคนที่ยังรอ
เข้าขั้นโทษประหารอยู่สามร้อยยี่สิบห้าที่ยังต่อสู้อยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ห้านี่ ค่ะ
คือวันไหนเขาไปเอาตัวมา ก็วันนั้นแหละครับเพราะไม่บอกล่วงหน้า
คุณชูวิทย์แล้วถ้าหากว่ามันมีโทษประหารชีวิตแบบนี้
มันมีข้อมูลไหมว่าจะทำให้อาทยากรรมคดีต่างมันลดลง
ตรงนี้ครับของประเทศไทยคงจะไม่ได้ทำแต่ของอเมริกามีทำไว้ครับ
คือในอเมริกานั้นมี ห้าสิบ รัฐคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้หมายความว่าทุกรัฐเนี่ยจะมีโทษประหารนะฮะ
เขาบอกว่ามีอยู่สามสิบเอ็ดรัฐที่ยังคงโทษประหารอยู่
ยกตัวอย่างเช่นเท็กซัส รัฐเท็กซัสยังมีโทษประหารอยู่นะครับ ค่ะ
ซึ่งผลปรากฏว่าการมีโทษประหารไม่มีผลต่อการเกิดอาชญากรรมเลย
เช่น คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยอัตราเขาบอกว่า ห้าจุดสี่ ต่อประชากร หนึ่งแสนคน
สำหรับรัฐที่มีโทษประหารชีวิตอย่างเท็กซัส
ในขณะที่รัฐไอโอว่าซึ่งไม่มีโทษประหารชีวิต
กลับมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในอัตรา หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อประชากร หนึ่งแสน
ผู้ชมก็หมายความว่าแม้นมีโทษประหาร อาชญากรรมก็ยังเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ช่วย

บ้านเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่
แต่ที่แน่คือเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในโลก
ยังคงมีการพิพากษาประหารชีวิตอยู่

ประเทศจีนก็ยังมีปากีก็ยังมีอีหลานก็ยังมีซาอุก็ยังมี

ในอาเซียนเวียดนามซิงคโปร์มาเล
และไทยก็ยังมีโทษประหารชีวิตอยู่ครับ

หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะ
อย่าแม้แต่คิดจะกระทำความผิดเพราะโทษนั้นมีจริง

สวัสดีครับ